คุณผู้ชมฮะกรณีของไข่มุกสีส้มปรากฏว่าอาจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์ออกมาบอกว่าเอ๊ะนี่มันน่าจะเป็นไข่มุกปลอมหรือเปล่า
อันนี้นะฮะก็ต้องฟังนะทางด้านของนักวิชาการที่เกี่ยวกับทะเลอะไรเงี้ยเขาจะรู้ไง
ดูเปลือกหอยเขาก็รู้แล้ว ดูตัวมุกเขาก็จะรู้แล้ว ครับ ใช่ค่ะถูกต้องค่ะเดี๋ยวอันนี้ต้องพิสูจน์กัน
ต้องตรวจสอบกันทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้ที่เป็นข่าวเป็นคราวมา
จริงมันเป็นข่าวเป็นข่าวตั้งแต่วันอาทิตย์เพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาถูกจับ
ถูกจับเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะเจ้าของเนี่ยคือนายสหัสชายเอ่อ
นายหัสชัยนิยมเดชาอายุ สามสิบเจ็ด ปีนะ ซึ่งเขาถูกจับที่บ้านเขาเลย ครับ
อยู่ที่ถนนเลียบอ่าวไทยที่อำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปเจอไอซ์เจออุปกรณ์การเสพทีนี้ก็โดนแจ้งข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติด
แต่ว่าไอ้เรื่องของเนี่ยไข่มุกเนี่ยไข่มุกเมโลเนี่ยนะ
ต้องตรวจสอบ ใช่คือเรื่องของยาเสพติดนี่ก็ถือว่าเป็นคดีเก่า
แล้วก็คดีเรื่องของการครอบครองเนี่ยก็ว่ากันไปนะฮะ
หลายคนมองว่าโอ้โหครอบครัวนี้เจอไข่มุกแล้วก็ประกาศขาย
มีคนจะซื้อห้าล้านสิบล้านแต่สงสัยไม่ได้ใช้เงินแล้วมั้ง
โดนจับติดคุกซะงั้นแต่จริงตัวผู้ชายคนนี้ไม่ได้เป็นคนเจอเองนะ
ค่ะแม่ของเขาเป็นคนเจอเปลือกหอยนี้เอากลับมากะจะเอามาประดับประดากรงนก
กันในโลกโซเชียลว่าเป็นไข่มุกสีส้มแล้วก็ตัวของนายหัสชัยเนี่ย
ก็เป็นหนึ่งในคนที่แชร์อยู่ในคลิปแต่ปรากฏว่านายหัสชัย
ซึ่งเป็นลูกชายของผู้หญิงที่เก็บหอยมุกหอยนี้ได้ถูกจับเรื่องยาเสพติด

ถูกต้องค่ะแต่ทีนี้เรื่องไข่มุกเมโลเนี่ยนะคะ
ทางด้านอาจารย์ทรธรรมรงนาวาสวัสดิ์นักวิทยาศาสตร์ทางทะเล
แล้วก็เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเล
ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยนะคะ

อาจารย์ทรดูปั๊บรู้ปุ๊บเลยคุณ
อาจารย์ทรบอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่ของจริง
คืออย่างหนึ่งเนี่ยอาจารย์ทรเห็นว่ามันมีรู
คุณเห็นไหมตอนที่ออกเป็นข่าวเนี่ยบางคนเห็นนะ
ว่ามุกนี้มันมีบรูเหมือนแบบว่าถูกเจาะ
เพื่อจะร้อยกลายเป็นลูกปัดมาก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ใช่ค่ะทีนี้อาจารย์เขาก็เลยบอกไงบอกว่า
ไม่มีไข่มุกชนิดไหนในโลกนี้ที่มันมีรู
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์พูดอาจารย์เขาบอกว่า
คือไข่มุกเนี่ยเจออยู่ในหอยถูกไหม

หอยชนิดนี้เนี่ยมันไม่ได้สร้างไข่มุก
ลักษณะสีส้มหรือว่าไข่มุกเมโล
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นมุกเมโลของจริงของแท้เนี่ย
จะต้องมาจากหอยสังทนานหรือว่าหอยโข่งทะเล
พบได้ในแถบประเทศไทยเมียนมาเวียดนามกัมพูชา
แล้วปกตินะนะอาจารย์ทรยังเล่าอีกด้วยนะคะ
บอกว่าปกติไข่มุกจะหลุดออกจากหอยได้
หอยตายแล้วไข่มุกจึงจะกร่อนตัวแล้วก็หลุดออกมา
ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์เปรียบเทียบคือหอยกาบเดียวกับหอยสองกาบ
แล้วมาเจอไข่มุกเมโลเนี่ยคือมันแตกต่างกันเลย
อาจารย์เปรียบเทียบให้เห็นว่าความแตกต่างกัน
มันแตกต่างขนาดที่แบบเอาสุนัขมาเปรียบเทียบกับคน

คือง่ายตอนเก็บมามันอยู่ในเปลือกอีกหอยหนึ่ง
หอยคนละชนิดกันซึ่งไข่มุกเมโลมันต้องอยู่ในอีกหอยหนึ่ง
เก็บมาเปลือกกับตัวมุกมันอาจจะไม่ตรงกัน
แล้วไอ้รูเมื่อกี้อาจารย์ฮอนบอกว่า
มุกธรรมชาติมันไม่มีรูแบบนี้ให้ร้อยลูกปัดได้หรอก
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อ้างการที่เขาอ้างเนี่ยเขาอ้างแบบไปคนละทางกันเลยนะคุณผู้ชม
ทีนี้ค่ะอาจารย์ทรบอกว่าไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้
ส่วนใหญ่เนี่ยไข่มุกเมโลได้หอยเป็นมาแล้วได้หอยมาแล้วก็จะพบว่า
มีไข่มุกอยู่ในหอยอันนี้คือสิ่งที่อาจารย์ทรพูดนะคะ
นอกจากนี้ทางผู้อำนวยการสถาบันวิจัยอัญมณี
ก็บอกว่าอาจจะต้องเอามาตรวจสอบดูนะ

ใช่ค่ะคืออาจารย์ทรก็บอกว่า
สังเกตเห็นจากลักษณะต่างที่อาจารย์บอกมาสองข้อใหญ่
คือเรื่องเปลือกหอยกับตัวไข่มุกอาจารย์ว่าไม่น่าใช่
แต่ทีนี้ต้องเอามาตรวจสอบดูลายเปลวไฟที่อยู่ข้างใน

ถ้าเกิดว่ามันเป็นหอยของจริงจะมีลายเปลวไฟอยู่ข้างใน
แต่ถ้าเกิดคนทำขึ้นมามนุษย์ทำขึ้นมาเนี่ยนะ
ลวดลายเนี่ยมันจะไม่อยู่ข้างในแต่ว่ามันจะอยู่แค่ข้างนอก อืม
อันนี้ในส่วนพอสถาบันวิจัยอัญมณีนะฮะได้เปิดเผยออกมา
ว่าตัวเขาเองก็ยังไม่ได้พิสูจน์ไอ้ไข่มุกที่อ้างว่าเป็นไข่มุกเมโลเม็ดนี้
แต่ว่าเท่าที่เห็นก็ดูภาพจากทางสื่อเท่านั้นเอง
ก็ต้องดูลายที่เป็นลวดลายเหมือนไฟอยู่ภายในนะ

ทีนี้มันมีอีกใช่ไหมคนออกมาโพสต์ว่าเจออีกแล้ว

ก็เนี่ยค่ะเขาออกมาโพสต์แล้วก็ให้ดูเนี่ยเป็นรูปแบบนี้เนี่ยนะคะ
คือภาพก็คล้ายไข่มุกเมโลนี่แหละ
เขาบอกว่ารบกวนหน่อยค่ะใครพอจะรู้ไหม
ว่าเขารับซื้อหอยมุกแบบนี้ที่ไหนบ้างคะ
พอดีลูกสาวเนี่ยเจอมาจากชายหาดแถวหัวไซแล้วลูกใหญ่มาก
ค่ะเอาเขาบอกมาแบบนี้ถ้าเกิดว่าเจออีกเนี่ยก็ต้องมีการตรวจสอบนะคุณ
เพราะว่าเอาจริงนะถ้าเกิดว่าเป็นราคาซื้อขายไข่มุกเมโลขนาดปกติ

นี่เม็ดหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณหกล้านถึงเจ็ดล้านห้าแสนบาท
แต่ถ้าเกิดว่าลูกมันใหญ่ขนาดที่ว่าใหญ่เท่าลูกก๊อฟ
ราคามันพุ่งไปเม็ดละสิบห้าล้านเลยนะ
ต้องไปตรวจสอบก่อนว่ามันใช่ของจริงหรือเปล่า

บอกว่าหัวไซได้ไข่มุกสีส้มมาใช่ไหม
พายุประบึกเข้าปรากฏว่าเป็นมุกสีมรกฏ
สีเขียวเลยนะที่เขาโพสต์ไว้นะฮะ
ก็ต้องไปตรวจสอบแหละว่ามันจะเป็นไข่มุกเมโลสีส้มจริงหรือเปล่า
ไข่มุกมรกฏสีเขียวเนี่ยของจริงหรือเปล่าอะไรเนี่ยนะฮะ